เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดที่วัดราชสามัคคีในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
เนื่องจากว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรม
ติดตามรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดจากพื้นที่เชิญครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่หลากหลายภาคส่วน
เตรียมความพร้อมที่วัดราชสามัคคี
เพื่อที่จะรอรับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
ขณะเดียวกันชาวบ้านหลายพื้นที่ในอำเภอนากลาง
ต่างก็ช่วยกันนำข้าวปลาอาหารเอาขนม
แจกจ่ายให้คนที่มาร่วมภายในงานด้วย
ก่อนอื่นผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ในการเตรียมเชิงตะกอนกันก่อนครับ

ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมพื้นที่
ที่บริเวณด้านหน้าของวัด ราชสามัคคีนะครับ
เพื่อที่จะเริ่มต้นในการปรับพื้นที่
ก่อสร้างเชิญตะกอนเผาร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสิบแปดราย
โดยตอนนี้รถขนดินมาเทดินลงแล้วใช้รถไถเกลี่ยหน้าดิน
เพื่อให้มีความแน่นและเรียบเสมอกัน

ที่คาดว่าจะสามารถเริ่มต้นได้ช่วงเย็นของวันนี้
โดยขั้นตอนแรกจะต้องนำหินมาเทให้เต็มลาน
แล้วนำรถไถปรับเกียร์พื้นผิวให้เรียบเสมอกัน
จากนั้นในเรื่องของการสร้างเชิงตะกอน

จะใช้วิธีการเรียงซ้อนกันโดยที่ไม่ต้องฉาบปูนนั่นเอง
โดยศพเด็กจะสร้างเชิงตะกอนขนาดความกว้างความกว้างหนึ่งเมตร

ส่วนศพผู้ใหญ่นั้นจะสร้างเชิงตะกอนขนาดความสูงหนึ่งเมตร
กว้างหนึ่งเมตรและยาวสองเมตร
ซึ่งจะต้องสร้างทั้งหมดสิบแปดเชิงตะกอนนะครับ
แต่ละเชิงตะกอนนั้นมีระยะห่างกันสามเมตรใช้เป็นฐาน

เหตุผลที่มีจำนวนเพียงสิบแปดเชิงตะกอน
เพราะว่าผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนั้น
ญาตินำจะไปสวดที่วัดใกล้บ้านหนึ่งคืนก่อน
และจะทำพิธีชาปนกิจศพอีกครั้ง
โดยบรรยากาศที่วัดราชสามัคคีหรือวัดหนองกรุงศรีคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนต่างเตรียมความพร้อม
ในการร่วมงานพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
โดยมีการจัดเตรียมเก้าอี้เต็นต์ไว้ตามจุดต่างในวัด
เพื่อรองรับคนที่จะมาร่วมงาน
เต็มไปด้วยข้าวปลาอาหารซึ่งเต็มสาราอีกด้วย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันช่วงเย็นที่ผ่าน
กู้ภัยจากมูลที่ส่งเสริมธรรมนำร่างของคุณครู
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่ตั้งคันแปดเดือน
กลับมาที่วัดราชสามัคคี
เพื่อตั้งศพบำเพ็ญกุศลต่อนะครับ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้านำร่างของคุณครู

ออกมาจากคลันที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

ที่คุณพ่อชื่นชอบมาใส่ให้กับน้องด้วย
โดยร่างของน้องนั้นให้อยู่คู่กับร่างของคุณแม่ผู้เสียชีวิต
โดยการผ่านำน้องออกจากคลันนั้น
เป็นไปตามความเชื่อของครอบครัวที่ไม่สบายใจ
หากจะต้องการขออภัยครับหากจะต้องทำการเผาร่าง
และเป็นไปตามและหากเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว

เนื่องจากในร่างกายมีแก๊สอาจจะทำให้เกิดระเบิดได้
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับบริเวณโดยรอบของวัดวันนี้
ยังมีความเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีศพเป็นคืนที่สอง
ภาคส่วนทั้งชาวบ้านห้างร้านต่าง
รวมถึงมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบแปด
และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพู

เพื่อทำอาหารให้กับชาวบ้านและแขกเหลือที่มาร่วมในงาน
ซึ่งเมนูทั้งหมดทำต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านและคนที่มาร่วมงานได้กินอิ่ม
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ทำอาหารเลี้ยงแขกครับ
มีจิตใจแบบว่าอยากจะทำบุญด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่ของเราก็คือเต็มใจสมัครใจที่จะมาทุกคน
มาแบบทำแล้วก็จะมีความสุขมีความคือสงสารน้องอย่างนี้

คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากการตรับเตรียมเรื่องของอาหารแล้ว
ยังมีจิตอาสามาจัดดอกไม้เพื่อความสวยงามภายในบริเวณงาน
โดยทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับจิตอาสาที่มาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เขาบอกเล่าให้กับผมฟังครับว่ามีร้านค้าดอกไม้ร้านส่ง

ส่งดอกไม้มาเพื่อร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปของน้อง
แต่เมื่อวานนี้ก็มีดอกไม้จากปากคลองตลาดมานะครับ
โดยวันนี้ก็เป็นดอกไม้ของจากจังหวัดเชียงใหม่ที่นำมาเติม
โดยทุกคนที่มาทั้งหมดไม่มีใครจ้างมา
ทุกคนนั้นมาด้วยความสมัครใจ
เพื่อที่จะไว้อะไรจากการจักรไปของทุกคน
รวมถึงบอกนะครับว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้ด้วย
ฟังเสียงของจิตอาสาที่ทำดอกไม้ครับ
เป็นรังเลยค่ะเราเราไม่ได้ขอนะเขาส่งมาเองเลยค่ะ

ถึงจะเป็นนิดหน่อยเราก็ดีใจค่ะ

รวมถึงเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีนะครับ

ก่อนที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
จะเดินทางมาและเยี่ยมเยือนให้กำลังใจญาติของผู้เสียชีวิตรวมถึงชาวบ้าน
โดยมีการให้รถของคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นห้ามเข้ามาภายในบริเวณวัดที่จัดงานเด็ดขาด
โดยให้จัดให้จอดบริเวณด้านในของหมู่บ้านเท่านั้นแล้วให้ชาวบ้านนั้นเดินเท้าเข้ามาภายในวัดแทน
ตามกำหนดการของนายกรัฐมนตรี
ภายหลังจากลงเครื่องจากท่าอากาศยานกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีแล้ว

ทางนายกจะเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัว
ที่วัดเทพมงคลพิชัยก่อน
หลังจากนั้นเดินทางไปที่วัดศรีอุทัยตามลำดับ
และหลังจากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
นายกรัฐมนตรีจึงจะเดินทางมาที่วัดราชศรัทธาขออภัย

นะครับเพื่อเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมในคืนนี้เป็นคืนที่สองด้วย

ตอนนี้หลายหน่วยงานยังคงเตรียมความพร้อม
ในการรอคณะของนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับนอกเหนือจากการเตรียมความพร้อมคุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูด้านหลังผมนะครับมีการเตรียมธูปเตรียมเทียนมาไว้ที่บริเวณด้านนอกของศาลาวัด
จะให้ญาติที่อยู่ใกล้ชิดนั้นได้จุดทูบจุดเทียน
เพื่อที่จะไว้อาลัยให้กับน้องเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งบริเวณด้านในสารานั้นเต็มไปด้วยพวงหลีดของหน่วยงานต่าง
และเป็นการจัดที่พิธีหลวง
ทำให้ชาวบ้านต้องนำมาไว้บริเวณจุดนี้

นั่นคือบรรยากาศล่าสุดนะครับในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ

ก็จะสวดต่อเนื่องไปพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
และหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เป็นกรณีพิเศษในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ